มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
ต้องใช้คำว่าเป็นเหตุการณ์อุกอาจ
กลางหมู่บ้านที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
พ่อลูกเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์กำลังจะกลับบ้าน
พ่อเป็นช่างทาสีก็ขี่รถจักรยานยนต์

อยู่ดีมีวัยรุ่นมารุมทำร้ายพ่อ
มากันสามคนนะคะมีมีดสปาต้ามาด้วย
ทำร้ายพ่อแล้วลูกสาวก็ถูกลูกหลงไปด้วย
เหมือนจะเตะพ่อแล้วเตะไปโดนลูกอะ

พูดในลักษณะที่ว่าสามีของตัวเอง
เหมือนกับเคยไปทะเลาะมีเรื่องกับน้องชายของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เหมือนกับมาดักรอ
เห็นจังหวะขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านก็เลยดักรอแล้วก็ทำร้ายค่ะ

เป็นวัยรุ่นในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ทำร้ายนายปราโมทแสงกล้าอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นช่างทาสีนะคะ
นายปราโมทกำลังขี่รถจักรยานยนต์พาลูกสาวเจ็ดขวบกลับบ้าน
คือเขาไปซื้อของไปทำมาหากินกันนะคะช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
ตัวนายปราโมทเนี่ยถูกฟันด้วยมีดสปาต้ามีดในยาวสิบนิ้วนะ
นิ้วกลางกับนิ้วก้อยของนายปราโมทขาดนะคะ
นิ้วขาดไปข้อหนึ่งสองนิ้ว
แล้วก็มีดไปโดนหัวด้วยฝั่งด้านซ้ายเย็บยี่สิบกว่าเข็ม

โดนลูกหลงค่ะ เด็กผู้หญิงเจ็ดขวบโดนเตะอะโดนเตะที่แก้มซ้ายอะค่ะ ครับ
คือตั้งใจจะเตะพ่อไปพลาดโดนลูกสาวเนี่ย
หลังเกิดเหตุผู้ใหญ่บ้านก็ออกมาไล่กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุนะคะแล้วก็นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นริมถนนบ้านจันทร์ตำบลโนนพึ่งอำเภอวารินชำราบ
จังหวัดอุบลราชธานี ความคืบหน้าเรื่องนี้ทางชุดสืบสวนเขาก็เข้าหาเบาะแสนะคะ
เพื่อจะติดตามจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเขาก่อเหตุกันสามคน
ตอนนี้ตำรวจรู้แล้วว่าสองในสามคือใคร
เป็นวัยรุ่นอยู่ในหมู่บ้านจันทร์นั่นแหละค่ะ
คือนายคัมภีร์อินทรเทพอายุยี่สิบสามปี
อีกคนนึงเป็นเยาวชนนะคะเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปี
หลังก่อเหตุเขาพากันหลบหนีออกไปจากหมู่บ้าน
แต่ชุดสืบสวนก็กดดันไปกดดันญาติญาติบอกว่า

กดดันญาติว่าให้บอกลูกบอกหลานว่าอย่าหนี

ส่วนอีกคนนึงเป็นคนลงมือฟันนะคะ
ยังไม่รู้ชื่อนะแต่รู้ว่ามาจากบ้านนาสแบง
ทางด้านนางสาวสิริพรปาธานนท์อายุ สามสิบแปด ปี
คนนี้เป็นเจ้าของร้านที่นายปราโมทช่างทาสีที่ได้รับบาดเจ็บวิ่งไปขอความช่วยเหลือค่ะ
คุณพี่เสื้อแดงคนนี้นะคะเขาก็เล่าให้ฟังว่า
เห็นกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเขาตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่ริมถนน
ห่างจากร้านไปประมาณยี่สิบเมตรเท่านั้นเอง
แล้วก็เห็นว่ากลุ่มวัยรุ่นใช้เท้า
ถีบรถจักรยานยนต์ของนายปราโมท
แล้วนายปราโมทมากับลูกสาวเจ็ดขวบ

เอาเท้าเตะไปที่นายปราโมท
แต่พลาดไปโดนหน้าลูกสาว
ลูกสาวนายปราโมทก็เลยบาดเจ็บไปด้วยที่แก้มซ้ายเนี่ยค่ะ
นายปราโมทก็ลุกขึ้นแล้วก็วิ่งหนีไปในร้านนะคะ
แต่กลุ่มวัยรุ่นทั้งสามคนยังวิ่งไล่ตาม
ในสามก็เป็นวัยรุ่นในหมู่บ้านจันทร์นี่แหละ
ตัวคนขายของที่นี่นะคะนางสาวสิริพรเขาก็เลยบอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง
เขาก็พยายามตะโกนห้ามว่าอย่าทำร้ายกันอย่าทำร้ายกัน
แต่วัยรุ่นที่ถือมีดเนี่ยค่ะเป็นวัยรุ่นที่มาจากต่างหมู่บ้าน
คนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นใครคนนี้ไม่ยอมฟัง
คนนี้เป็นคนถือมีดสปาต้าแล้วก็ฟันนายปราโมทอะค่ะ
ทำให้นายปราโมทเขานิ้วขาดนะคือเหมือนเขายกมือมากัน
มือซ้ายมากันนิ้วขาดแล้วมีดไปโดนหัวเลือดอาบเลย
นางสาวสิริพรคนนี้บอกว่าก็เลยตะโกนเรียกพ่อ ที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ให้ออกมาช่วยนะคะผู้ใหญ่บ้านศรีหาปาธานนท์
พอผู้ใหญ่บ้านออกมากลุ่มวัยรุ่นเห็นผู้ใหญ่บ้านก็วิ่งหนีกันออกไปจากร้านนะคะ ก็เป็นเด็กในหมู่บ้านครับ
ก็ พูดง่ายคือเป็นคนว่างงานอะ
พูดง่ายๆว่างานไม่มีงานทำครับ
เรียนก็ไม่จบ คิดว่า ไม่ถึงขนาดเป็นนักเลงหัวไม้
ประจำหมู่บ้านไม่ไม่ค่อยจะมีเรื่องมีราวอะไร
กับใครที่ไหนหรอกครับไม่คิดว่ามันจะเป็นคนแบบนี้นะครับ

ไม่เจอครับผมไปดูบ้านเขาก็ไม่มีใครอยู่แล้ว

ภรรยาของนายปราโมทชื่อนางสาว
สุจิตราคำสิงหาค่ะอายุสามสิบสามปี

แต่รู้มาว่ามีวัยรุ่น
จากหมู่บ้านนาสแบงก็คืออีกหนึ่งอีกหมู่บ้านหนึ่งอะนะ

เคยไปทำร้ายน้องชายของวัยรุ่นในหมู่บ้านนั้นเมื่อปีก่อน

ตั้งใจที่จะดักรอแล้วก็ดักทำร้าย
พอเห็นนายปราโมทขี่มอเตอร์ไซค์กลับมากลับมากับลูกสาว

ทางร้อยตำรวจเอกธนาวินพรมหาชัยรองสารวัตรสืบสวนสภ.วารินชำราบบอกว่า
เบื้องต้นรู้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะคะ

กำลังอยู่ระหว่างติดตามตัวนะคะ
อย่างที่บอกว่ารู้แล้วว่าสองในสามเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ

หนีออกจากหมู่บ้านไปนะคะ
ก็เลยประสานกับญาติญาติว่ามอบตัวซะเถอะนะคะ

แต่ตำรวจบอกว่าไม่นานเร็วนี้ได้ตัวแน่

มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดกันด้วยหรือเปล่า
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้คาดว่าน่าจะมีประวัติด้วย
คุณผู้ชมส่งไลน์มาเนี่ยบอกนักเลงจริงนี่เขา
ซึ่งหน้าเขาไม่รอบทำร้ายแบบนี้
มาดักรอแล้วก็ทำร้ายเขาเขามากับลูกสาวด้วย

แต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าถ้าเป็นแบบนี้จริงนะ
ตามข้อมูลของพยานแวดล้อมต่างเนี่ย
มันก็คือเรื่องของการตามล้างแค้นกันไปล้างแค้นกันมาใช่ไหม
เหมือนกับกรณีของเด็กอาชีวะเด็กช่างกลที่มีข่าวแบบนี้
ความจริงบางเหตุเนี่ยมันก็ไม่เกี่ยวข้องกับตัวคนที่ไปก่อเหตุด้วยซ้ำนะ

แล้วก็เนี่ยล้างแค้นกันไปล้างแค้นกันมานะครับ